คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องเศร้าที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
คือเวลาทะเลาะกันเนี่ยคือก็เคยมีการเตือนกันมา
บอกอย่าออกไปจากบ้านอย่าขับรถออกไป
อันนี้เกิดเรื่องเศร้าขึ้นเลยค่ะสามีภรรยาทะเลาะกัน
สามีขับรถหุนหันพันแล่นออกจากบ้านค่ะ
แล้วก็ไปชนกับรถบรรทุกพ่วงคันนี้
เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งชนเทลเลอร์บรรทุกปูน
บนถนนสุรินปราศาสตร์ที่ตำบลนามัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นี่เป็นรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกปูน ก็คร่อมเกาะกลางถนนเลยนะคะ ถุงปูนมาเทกระจาดกระจายเกลื่อนถนนเลยค่ะ
กันชนหน้าแตกยุบคนขับคือนายนิคมเนี่ยยืนรอให้การกับตำรวจอยู่
ขณะเดียวกันนายประพากรอายุสี่สิบสองปีค่ะ
ชีพจรตอนนั้นเนี่ยที่ไปก็เต้นช้านะคะเขาก็ต้องเอาออกมา
แล้วช่วยกันปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อบอกว่าเขาขับรถมาจากจังหวัดสระบุรี
ผ่านอำเภอปราศาสตร์จะเข้าตัวเมืองสุรินทร์แล้วรถเก่งคันนี้ขับย้อนสอนมา
ไม่มีทีท่าว่าจะหักหลบหรือเลี้ยวรถเลยแล้วพุ่งมาที่รถเขาอย่างเดียว
เขาหักหลบแล้วแต่ไม่ทันก็ประสานงากันอย่างจังค่ะ คือรถเก๋งเขาย้อนสอนมาพี่เขาย้อนสอนมาแล้วก็พุ่งเข้าหา อ๋อก็คือเราขับทางตรงไปเนาะแล้วเขาย้อนสอน
ไม่ได้หักเลี้ยวไม่ได้อะไรเลย ไม่หักครับผมเขาวิ่งตรงเข้าไปหาผมเลยครับมีแต่ผมหลบเขาครับ คนตายมากับ มากับแฟนครับผม มาจากลพบุรีมามาเยี่ยมบ้านได้ประมาณสองวันแล้วครับทีนี้พอ มาถึงบ้านประมาณสองวันแล้วก็ทะเลาะกัน ใช่ครับ ขี่มาจากบ้านครับ ขี่ออกมาจากบ้าน ออกมาคนเดียวเนาะแต่
เนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุ